จับแล้วมือฆ่าชิงไอโฟนจ้วงมีดปักคอ
แพร่คลิปโหดสองโจรสยองกรุง
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ขณะที่นายวสินเหลืองแจ่มถูกนายกิติกรวิกาหะ

หนึ่งในสองคนร้ายใช้มีดแทงคอถึงกับล้มทั้งยืนเสียชีวิตสยอง
ที่ปากซอยสุคลทัศวรรค์ยี่สิบเจ็ด
ล่าสุดถูกจับได้แล้วที่บ้านย่านวัดกู้อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมเวลา สี่ถึงห้า ทุ่ม
ที่ปากซอยสุคลทัศวรรค์ยี่สิบเจ็ด
ความคืบหน้าในคดีนี้พลตำรวจโทสานิทมหาธาวร

เมื่อวานนำตัวนายกิติกรวิกาหะอายุ ยี่สิบหก ปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับของสารอาญาในความผิดฐานร่วมกันชิงทรัพย์
โดยใช้ยานพาหนะคนหนึ่งคนใดมีอาวุธติดตัวไป
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และมีอาวุธติดตัวไปในเมืองทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
นำมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
ภายหลังนายกิติกรได้ร่วมกับเพื่อนที่กำลังหลบหนี
ก่อเหตุชิงทรัพย์และทำร้ายร่างกายนายวศิลป์เหลืองแจ่ม
บัณฑิตมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านสุขุมวิทย์จนเสียชีวิต
ซึ่งกล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้อย่างชัดเจน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาให้การรับสาภาพนะครับว่าเป็นผู้ใช้มีดแทงผู้ตาย
โดยเห็นผู้ตายเดินกดโทรศัพท์มือถืออยู่
จึงเข้าไปตีสนิทแกล้งถามทาง
เมื่อผู้ตายหันมาคุยด้วยจึงพยายามชิงโทรศัพท์ไอโฟน
แต่ผู้ตายนั้นขัดขืนเราจะเห็นในคลิปมีการค่อนข้างจะต่อสู้
สู้กันเลยเนี่ยค่ะจนหมวกคนร้ายเนี่ยตกที่พื้นหมวกกันน็อกอะค่ะ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตพยายามที่จะป้องกันตัวจากมีด
คือเห็นมีดแล้วล่ะก็พยายามปัดป้องป้องกันไม่ให้โดนแทง
ปรากฏว่าท้ายที่สุดโดนแทงจนเสียชีวิต

พบว่าผู้ต้องหาประกอบอาชีพขายผลไม้อยู่ย่านวัดกู้
และมีดที่ใช้ก็เป็นมีดปอกผลไม้
อีกทั้งยังเคยติดคุกมาแล้ว แปด ครั้งตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี
เพิ่งจะพ้นโทษมาเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานี้เอง

ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์

หลังทราบข่าวว่านายวศิลป์เสียชีวิตก็ได้หลบหนีไป
ฟังเสียงผู้ต้องหาบรายนี้ในช่วงของการนำมาแถลง

คนนี้เมายามันไม่ใช่พี่ คือเราขับไปแล้วเจอเขาเดินอยู่ตรงนั้นพอดีใช่ไหมครับถึงก่อเหตุ เล่าให้ฟัง เล่าให้ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า คือผมขับรถผ่านไปเจอเขาพอดี เขา
กดโทรศัพท์อยู่ ก็คือมันเหมือนกับว่าประสบเหตุพอดีอะ ประสบเหตุพอดีก็
เราเดินไปแกล้งถามทางอะ
คือคำว่าปาดคอมันไม่ได้ปาดคอ
คือจังหวะทางทางไปข้างหน้า

แล้วมันก็ดูเหมือนแบบว่าปาดคอ
แต่ข่าวก็ลงว่าปาดคอ

เราโอเคคือผมผิด
เออไม่รออธิบายอะไรเลย ผิด

หลายหลายอย่างไม่ใช่ว่าแค่คดีผมหรอก
เขาบอกว่าฉลบใช่ไหมคะ
แต่บาดแผลที่เจอของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เป็นบาดแผลชะกันที่ถูกของมีคมแทงลึก

ครับคือตอนผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าผมผิดนะฮะ
แต่ว่าอยากให้ฟังความสองข้างเนี่ย

แต่ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแหละครับ
ในการที่จะสอบสวนสาเหตุ
แล้วก็การฆาตกรรมอาชญากรรมครั้งนี้
แต่ตำรวจสอบสวนผู้ต้องหานะ

บอกว่าก่อนจะลงมือก่อเหตุ
สะเทือนขวัญสะเทือนใจที่หน้าปากซอย

ก่อนหน้านี้พยายามชิงทรัพย์กระเป๋าสะพายผู้หญิงคนหนึ่ง

แทงนายวศิลป์จนเสียชีวิตพร้อมกับชิงโทรศัพท์ไอโฟนไปแล้ว

ยังไปก่อเหตุในเวลาประมาณตีหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์ไปชิงทรัพย์โทรศัพท์ไอโฟน ห้า
จากหญิงสาวอีกคนที่ซอยสุคลทัศวรรค์เก้า

ตีสองครึ่งยังไปเข้าชิงทรัพย์กระเป๋าถือจากหญิงสาวอีกราย
เงินไป ห้าพัน บาท บริเวณโรงพยาบาลสินแพทย์

ไม่คิดถึงว่าเขาเพิ่งฆ่าคนมา
และไปก่อเหตุซ้ำอีก สองสาม ครั้ง

ส่วนวันนี้นะฮะช่วงสายทางตำรวจจะนำตัวนายกิติกรไปทำแผนประกอบคำรับสภาพที่จุดเกิดเหตุนะครับ

เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดถูกเผยแพร่ออกไปเยอะนะครับ
ไปดูบรรยากาศที่วัดกลางคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีกันบ้าง
รเจษดาแล้วก็นางนิราพรเหลืองแจ่ม
ซึ่งเป็นพ่อแล้วก็เป็นแม่ของนายวศิลป์
ได้นำร่างของลูกชายมารดน้ำศพ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวญาติและก็เพื่อนที่เสียคนที่รักไปโดยกระทันหัน
นางนิราพรผู้เป็นแม่เปิดเผยเพียงสั้นว่าทุกอย่างต้องดำเนินไปตามกรรม

นายวศิลป์เป็นลูกชายเพียงคนเดียวและเป็นลูกคนเล็ก
อกจากนี้ลูกชายยังเป็นจิตอาสา
โดยเป็นช่างภาพนิ่งของวัดพระธรรมกายและเป็นคนดี
ไม่เคยทำให้พ่อและแม่เสียใจ
คือผู้เป็นพ่อเปิดเผยออกมาแบบนี้
นายวศิลป์เป็นคนเล็กแล้วก็เป็นลูกชายคนเดียว
เป็นคนขยันทำมาหากินมาก

ก่อนหน้านี้มีอาชีพเป็นพนักงานขนถ่ายสัมภาระ
ซึ่งเป็นบริษัทดำเนินงานในสายธุรกิจการบิน
ให้บริการด้านอุปกรณ์ภาคพื้นและคลังสินค้าทางอากาศ

แต่ลูกชายก็เพิ่งจะลาออกได้ประมาณหนึ่งเดือน

ความฝันเขาไงเขาจะเดินตามความฝัน

ก็อยู่ระหว่างการรอสอบสมัครเรียน

เพื่อไต่เต้าเป็นนักบินกลางตามความฝันจริง

ก่อนเกิดเหตุช่วงค่ำของวันที่สี่ธันวาคม

ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัว

บอกว่าตอนนี้ทุกคนทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ครั้งนี้
แค่ช่วงเวลาไม่กี่นาทีแต่ปรากฏว่ามีคนมาทำกับลูกชายตัวเองแบบนี้
อยู่ตรงข้ามบริษัทของคุณพ่อ

ซึ่งลูกชายจอดไว้หน้าบริษัทของคุณพ่อ
เปิดเป็นธุรกิจส่วนตัวอยู่ฝั่งตรงข้ามเซเว่นอีเลเว่นนี้

ใช่ค่ะคือแค่เดินไปกดเงินแล้วก็เข้าร้านสะดวกซื้อซื้อบุหรี่

ใช่ครับปรากฏว่าก็ถูกทำร้ายแบบนี้
คุณพ่อคุณแม่บอกทำใจไม่ได้จริงกับการสูญเสียลูกชาย
แบบกระทันหันนะครับแล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่จับกลุ่มคนร้าย
และท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่จับกลุ่มคนร้ายได้
เมื่อวานนี้นำตัวมาแถลงข่าวถือว่าเร็วนะ
เร็วมากเพราะว่าไปขอหมายออกหมายจับเนี่ยวันที่ห้าตอนเช้าใช่ไหมคะ
แล้วสี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มสี่สิบห้า จับคนร้ายได้เลยของวันที่ห้าคือเมื่อวานนี่แหละ
จับคนร้ายได้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการตามติดตัวคนร้ายนะครับ
แล้วก็ก่อเหตุหลายต่อหลายเหตุในคืนเดียวกันนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่วัดก็มีประชาชนจำนวนมาก
แล้วก็การสวดพระพิธรรมนายวศิลป์จะมีกำหนดการสวดพระพิธรรมเจ็ดวัน
และในวันที่ สิบสอง มกราคมเวลา สิบหกนาฬิกาจะมีการชาปนกิจนะครับ
ที่เมนวัดกลางคลองสามจังหวัดปฐุมธานีครับ
เหตุสะเทือนใจนะฮะเหตุที่สังคมจับตานะครับ